เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมที่แถวลาดกระบังเนี่ยมีเหตุไล่ล่าระทึกเลยครับค่ะ
คนก่อเหตุชื่อว่าสันตินะแต่สันติเนี่ยก่อเหตุวุ่นวายเพราะอะไร
จะฉุดผู้หญิงขึ้นรถนะฮะทีนี้ผู้หญิงก็เลยแจ้งตำรวจ
โอ้โหคุณผู้ชมต้องใช้ตำรวจสามโรงพักอะไล่ล่าสันติครับ
หลายพื้นที่ คันนู้นคันนู้นคันนู้นคันนู้นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ตอนนี้กู้ภัยกำลังคั่ว รถผู้ก่อเหตุปล้นนะครับ
มาจากฉลองกรุงครับ
รถที่ก่อเหตุคือคันนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จอดเดี๋ยวมันก็จอด
เดี๋ยวมันก็จอด

ก่อนรถด้วยครับจอดรถด้วย
ไปต่อไม่ได้

จอดรถ

โอ้โหถ้าเป็นชื่อภาพยนตร์ก็ต้องล่าระห่ำไอ้สันติ
คุณผู้ชมฮะนี่ใช้ตำรวจสามโรงพักมีรถกู้ภัยด้วยนะ
เมื่อกี้บอกเลยตอนนี้กู้ภัยกำลังคั่วรถผู้ก่อเหตุอยู่

อันนี้มาจากฉลองกรุงนะที่ขับหนีมาเนี่ยคุณผู้ชมสันติเนี่ย
เหตุเกิดเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ
คือตำรวจสพฉลองกรุงเขารับแจ้งมาจากกู้ภัยมาก่อน
ว่ามีผู้หญิงโทรขอความช่วยเหลือมา
เพราะโดนผู้ชายซึ่งมีอาการมืนเมาสุรา

แต่ผู้หญิงคนนั้นวิ่งหลบหนีเอาตัวรอดมาได้
ตรงบริเวณซอยฉลองกรุงสามสิบเก้าเขตลาดกระบัง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ประสานกันเลยนะสามโรงพัก
คือสนฉลองกรุงสนลำผักชีและสนสุวินทวงศ์
รวมไปถึงรถกู้ภัยทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน
ช่วยกันตามสกัดจับกระบะอีซูซูคันนี้ครับ
ทะเบียนสองสามหนึ่งเก้านครราชศรีมา
ซึ่งขับหลบหนีมาระหว่างไล่ล่าติดตามเนี่ยสันติก็ขับรถชนรถข้างเคียงเนี่ย
จนเสียหายไปหลายคันเลยแล้วยางรถของกระบะอีซูซูของสันติเนี่ย
แตกสี่เส้นเลยฮะก็บดบดบดล้อมาเรื่อยๆแล้วก็ขับลัดล้อเข้ามาตามซอกซอยครับ
ก่อนจะพุ่งลงพงหญ้าข้างทางไปคุณผู้ชมในซอยวัดลำต้อยติ่ง
จากนั้นเนี่ยสันติก็เปิดประตูรถ วิ่งหลบหนีเข้าไปในพงหญ้าครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยค้นหาและตามจับมาได้เดี๋ยว
นี่แหละครับวินาทีตอนที่ตำรวจเนี่ยไล่ล่าไปแล้วก็ไปจับในสันติได้
เพราะว่ารถเขาพุ่งลงพงหญ้าข้างทางคือสภาพรถก็ไม่ไหวแล้ว
น้ำแข็งคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือบดล้อบดล้อมาสี่เส้นสี่ข้างเลย
ใช่ค่ะคือตอนคลิปตอนไล่ล่าเราจะได้ยินเสียงว่าแคล้งไปตามท้องถนนน่ะ
โอ้โหเสียงแม็กบดไปกับถนนคุณผู้ชม
ตำรวจก็เข้าไปคุมตัวสันติมาโอ้โหชื่อขัดแย้งกับพฤติการเหลือเกิน
สันติสุวรรณดีอายุสามสิบหกปีเขาเป็นชาวโคราชครับ
ตอนไปจับกลุ่มตัวคือเขาฝืนสุดแล้วนอกจากสภาพรถแล้วนะ
สภาพร่างกายเขาพี่น้ำแข็งไหล่หลุดแล้ว
ไหล่ขวาหลุดไปแล้วครับบาดเจ็บแล้วก็มีกลิ่นโอ้โหละมุดหึงเลยนี่

เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะสันติไปดื่มมาจนเมา
แล้วไปก่อเหตุพยายามฉุดนางเสาเอขึ้นรถครับ

ก็เลยล้มเป็นแผลถลอกที่หัวเข่า

ก็เลยไปขอความช่วยเหลือกับกู้ภัยป่อเต็กตึงครับ เจ้าหน้าที่เขาเลยช่วยกันโทรประสานแล้วก็ไล่ล่าตามสกัดจับรถในสันติเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะจะสอบปากคำสันติอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วก็สอบปากคำคนที่เสียหายด้วยผู้หญิงคนที่ชื่อนางสาวเอเนี่ยแหละ
เพื่อจะแจ้งความดำเนินคดีกับสันติต่อไปครับโอ้โหนี่ขนาด
โดนจับได้ไหล่หลุดยังจะฝืนอีกนะ ใช่